มาดูเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนกันนะครับ
เกิดขึ้นที่แพร่เพราะว่าชายวัยกลางคนจอดรถกระบะ
แล้วลงไปซื้อของซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็จะวิ่งข้ามถนนกลับไปขึ้นรถกระบะของเขา
แต่ปรากฏว่ารถบิ๊กไบท์ขับมาอย่างเร็ว
ชนเขาเต็มแรงครับทีนี้ทำให้เขาบาดเจ็บ
รวมถึงคนขับรถบิ๊กไบท์ก็บาดเจ็บเช่นเดียวกัน
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

ว่าคนที่กำลังข้ามถนนโดนรถบิ๊กไบท์ชน
และตัวเขาลอยกระเด็นไปกระแทกกับเสาไฟอีกทีหนึ่งนะฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนยันตรกิจโกศลตำบลทุ่งโห้ง

เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเมื่อวานนี้

เจ้าหน้าที่ก็รุดเข้าไปตรวจสอบเหตุดังกล่าว
พบชายคนที่ถูกบิ๊กไบท์ชนได้รับบาดเจ็บ

สภาพขาซ้ายหักเลยนะฮะ
ห่างออกไปก็พบคนขี่บิ๊กไบท์สีดำ
เป็นชายอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี

ได้รับบาดเจ็บตามร่างกายเช่นเดียวกันนะครับ

ทราบว่าชายคนที่ถูกรถบิ๊กไบท์ชน

มาเพื่อจะมาซื้อของที่ร้านอีกฝั่งหนึ่ง
แต่ระหว่างซื้อของเสร็จแล้วก็วิ่งกลับไปที่รถของเขา
ถูกรถบิ๊กไบท์ที่วิ่งมาด้วยความเร็วเนี่ย
ชนกลางถนนอย่างจังเลยนะฮะ
จนร่างกระเด็นไปกระแทกเสาไฟจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนบิ๊กไบท์เองนะครับก็ล้มถลายไปกับพื้นถนน

ด้านหลังล้อขวากันชนเสียหายนะครับ
ทีนี้คนขี่บิ๊กไบท์ก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งสอง
โดยเฉพาะคนที่ข้ามถนนและถูกบิ๊กไบท์ชน
เพราะอาการสาหัสส่งโรงพยาบาลแพร่เพื่อทำการรักษา
ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ